พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชม
เรื่องนี้เตือนภัยกันสำหรับใครที่มีลูกหลานเด็กนะคะ
ที่ชนบุรีมีสองหนุ่มอาชีพหาของเก่าขายค่ะ
หลอกอุ้มเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กชาย

โชคดีจริงค่ะตำรวจตามไปแล้วก็จับตัวได้ทัน

นี่แหละค่ะตำรวจเขาก็คุมตัวสองผู้ต้องหาไปที่รถ
ท่ามกลางความชุลมุนจากกลุ่มญาติผู้เสียหาย

ตั้งใจจะตามมารุมประชาธรรมกันนะคะ
โดยก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกสนองเทศสวัสดิ์
รองสารวัตรปราบรามสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

บอกว่ามีผู้ชายสองคนลักพาตัวเด็กหญิงแล้วก็เด็กชาย

ไปจากหน้าบ้านเช่าในซอยแมรี่
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี

มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
เพื่อออกค้นหาตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะพาเด็กไป
จนกระทั่งได้รับแจ้งจากนายสุวิทย์ลาบอนันต์นะคะว่า
พบเด็กชายลักษณะคล้ายกับที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ย
นั่งร้องไห้อยู่หน้าวัดเวลุวัน
ที่หมู่สองตำบลหนองข้างคอกในอำเภอเมืองชนบุรี

เจอค่ะเจอเด็กชายวัยห้าขวบนั่งร้องไห้อยู่เลย

กระชากแขนพร้อมกับเด็กหญิงอีกคนนึง

จากนั้นตบหน้าเด็กทั้งสองคน
เด็กผู้หญิงร้องไห้ตัวเองก็ร้องเหมือนกัน
แล้วคนร้ายก็ทิ้งเด็กผู้ชายคนนี้เอาไว้

ตำรวจใช้เวลาค้นหาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็เจอเป็นเยาวชนชายวัยสิบแปดปีคนนึง
อีกคนนึงชื่อกัมพลใจเย็นอายุสามสิบสามปีค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยมีอาชีพขายของเก่านะคะ

เด็กหญิงเนี่ยสภาพอิดโรยมาก
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่สพเมืองชนบุรี
ซึ่งระหว่างนั้นแน่นอนคนร้ายทั้งสองคน
ถูกญาติของเด็กรุมประชาธรรมไปหลายต่อหลายครั้งเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถสายตรวจทันที
โดยหลังจากที่สอบสวนเนี่ยสองคนร้ายให้การวกไปวนมา

ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสั่งแล้วจะสอบสวนอีกครั้ง
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ